คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ที่จังหวัดกะบี่มีอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักตกข้างทาง
ทำให้สองสามีภรรยาบาดเจ็บสาหัส
สาเหตุคาดว่าเกิดจากฝนตกทำให้ถนนลื่น
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักตกข้างทาง
ถนนเพชรเกษมในพื้นที่บ้านคลองม่วงหมู่เจ็ด
ตำบลปากาศัยอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี
ซึ่งภายในรถกระบะอิซูซูสี่ประตูพบนางอรสา
เสริฐประสิทธิ์อายุห้าสิบสองปีคนขับ
และนายสันทัศน์เสิร์ชประสิทธิ์อายุ ห้าสิบสอง ปีสามี
ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสแต่ยังมีสติ
กู้ภัยจึงใช้อุปกรณ์ตัดทางเปิดหลังคารถ
นำผู้บาดเจ็บออกมาส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุสองสามีภรรยาขับรถมาจากอำเภอหาดใหญ่
จังหวัดสงขลามุ่งหน้ากลับบ้านที่จังหวัดภูเก็ต
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งและมีฝนตกลงมา
ทำให้ถนนลื่นจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
กู้ภัยฉะเชิงเซาช่วยกันประถมพยาบาลนายกฤษณะ
ยาใจอายุ ยี่สิบหก ปี คนขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บ
หลังรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มในช่องทางคู่ขนาน
ถนนบางนาตราดในพื้นที่หมู่สิบสองตะบนบางวัว
อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีแผลถลอกตามร่างกาย

สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายกฤษณะ
ขี่รถจักรยานยนต์อยู่เลนขวาเพื่อจะกลับบ้าน

เสียหลักตกลงข้างทางจนได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจสพแม่สอดเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
ตรงสี่แยกสะพานต่างระดับบ้านแม่ปะ
ถนนสายแม่สอดท่าสองยาง
ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บสาหัสสองคน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

ล้มอยู่กลางแยกในสภาพพังยับเยิน

ใกล้กันมีรถบรรทุกหกล้อจอดอยู่

อายุสามสิบปีคนขับรถบรรทุกระบุว่า

แต่ขณะขับผ่านสี่แยกจุดเกิดเหตุ
จู่สองสามีภรรยาก็ขี่รถจักรยานยนต์

แยกดังกล่าวมีการติดตั้งสัญญาณไฟจราจร